คนจนกับคนรวยเป็นความกัน

ฝ่ายคนจนไม่มีเส้นไม่มีสาย
ก็เป็นห่วงว่าสู้คดีไปก็แพ้เขา

กระบวนการยุติธรรมที่ล่าช้า
เป็นที่มาของความไม่ยุติธรรม

ปฏิรูป